เดี๋ยวจะให้ดูค่ะซึ่งภาพที่จะให้ดูเดี๋ยวต้องเลือกมุมหน่อยนะ
เพราะว่าบางมุมเนี่ยแหมอยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะ
มันภาวะเหลือเกิน ตึกสีน้ำเงินข้างๆ

มันเอียงอะเอาจริงทีแรกดิฉันดู

เดี๋ยวลองไปดูพร้อมกันค่ะกลัวกลัวเหลือเกิน
เพราะว่าหลายคนนะเขาเริ่มติดป้ายแล้ว

นี่มุมนี้คือมุมที่เห็นชัดที่สุดเลยคุณสืบสกุล

นั่นสิหรือสร้างแบบนี้มันแปลกหรือเปล่า
หรือมันซุดแล้วก็กลัวอันตรายและอีกอย่างมันอยู่ริมถนนเลย
ใช่ค่ะแล้วคนที่เขาไปโพสต์ Facebook เขาบอกว่ามันเริ่มแอ่นแอ่นแล้วอะ เป็นใจกลางเมืองเลย
แล้วก็ยังมีนะอีกหลายร้านที่เขายังเปิดให้บริการอยู่
ถ้าเกิดว่า อยู่ดีๆคนไปเข้าไปในนั้นแล้วโครงสร้างมันพังเสียหายมันจะถล่มลงมาไหมเออ
เรื่องนี้ใน เฟซบุ๊ก ค่ะของคุณผไทพดุงถิ่นเอาภาพอาคารพาณิชย์สีน้ำเงินเนี่ยนะ
อยู่ริมถนนตรงปากซอยสุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งเนี่ยเอามาโพสต์
แล้วบอกว่าเหมือนจะเอียงขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ด้านหน้าอาคารเชิดอย่างเห็นได้ชัด
มีหลายห้องนะติดป้ายประกาศขายแล้วแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังขายอยู่
อยากทราบว่าจะมีใครเข้ามาตรวจสอบโครงสร้างแล้วความแข็งแรงบ้างไหม
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิด
แฮชแท็กไปถึงสำนักงานเขตค่ะ ตรงนี้อยู่ในพื้นที่ของสำนักงานเขตพระโขนง
แล้วแฮชแท็กไปถึงผู้ว่าชัชชาติด้วย ทีนี้ เมื่อเช้านักข่าวของเราค่ะ
ก็ลงพื้นที่ไปดูเรื่องนี้หน่อยซิอาคารตรงนี้มันลักษณะเอียงจริง
แบบที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลหรือเปล่า

แล้วจากการสังเกตสังกาในอาคารพาณิชย์นี้
เขาก็ยังมีการค้าขายกันตามปกตินะคุณผู้ชม
แล้วเราไปเจอกับทางเจ้าของอาคารพาณิชย์นี้
อายุเจ็ดสิบห้าปีก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังว่า
โอ๊ยนี่ผมอยู่ที่นี่มาเนี่ยนะสามสิบกว่าปีแล้ว
ก่อนหน้านี้อาคารที่ผมอยู่ก็มีลักษณะเอียงแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
คุณคิดดูเอาละกันผมอยู่มาสามสิบกว่าปีแล้ว
ผมก็อยู่สบายดีไม่มีปัญหาอะไรหรอก
เราก็เลยถามไงว่าเอ๊ะคุณนพดลคะ
แล้วที่มันเอียงเนี่ยมันเอียงมาจากอะไรเหรอคะ
ก็บอกว่าอ๋อมันน่าจะมาจากอายุการใช้งานนั่นแหละ
มันก็นานแล้วอะเนาะหลายสิบปีแล้ว

รถวิ่งผ่านไปผ่านมามันก็สั่นสะเทือนไปเรื่อย

แต่อายุมันก็เท่ากับอาคารอื่นที่อยู่ข้างเคียงไม่ใช่เหรอคุณ?

แต่อันนี้อันนี้อันนึงมันมาจากการที่ปล่อยน้ำของท่อระบายน้ำจากห้างที่อยู่ด้านหลังตึกด้วย
แล้วเรื่องนี้นะคุณเป็นข้อพิพาทเป็นข้อร้องเรียน
ที่ชาวบ้านคนที่เขาพักอาศัยเนี่ยเขาก็ร้องเรียนมาเป็นหลายปีแล้วนะ
เพราะว่ามันส่งผลกระทบเรื่องน้ำท่วมขัง
ชาวบ้านนะเขายังเคยรวมตัวกันไปฟ้อง
ไปฟ้องแต่ก็ไม่ได้รับการแก้ไขค่ะ
ก็อยากให้หน่วยงานมาดูแลมาแก้ไขปัญหา

อันตราย ไม่อันตรายผมอยู่อย่างมีความสุข
คานผมก็ดีเสาก็ดีไม่มีไม่แคกไม่เล่าทั้งสิ้น
ถามว่ามันอันตรายไหมมันก็ไม่อันตรายหรอก
อุ้ย แต่หลายๆคนเป็นห่วง ผม

ใช่ไงนี่คุณพอมันมีข่าวเนี่ย
เราก็เลยไปคุยกับเพศรัชกรร้านขายยา
เขาเพิ่งจะมาเช่าตึกแถวตรงนี้เช่าได้ไม่กี่เดือน
แล้วพอมันมีข่าวแบบนี้ออกมามีคนแชร์กันในโลกโซเชียลอะ

เริ่มกังวลแล้วค่ะเริ่มเครียดแล้วค่ะ
ห่วงเรื่องความปลอดภัยค่ะ

แต่ว่าเช่าได้สักสองสามเดือน
ตกแต่งอะไรอย่างนี้ค่ะเพิ่งมาเลย
อืมแล้วเราเราสังเกตเห็นมาก่อนหน้านี้ไหมหรือทราบมาก่อนไหม
ได้สังเกตเลยว่า ตึกเอียง
คือทราบแค่ว่าพื้นมันเอียงก่อนที่จะเข้ามาทำ

ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรว่าแบบมันเอียงเพราะว่าตึกเอียง
กังวล เรื่องความปลอดภัยเป็นหลักเลยอย่างแรก เพราะว่าคนก็เยอะนะคะแถวนี้ค่ะ นี่แหละเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักเลยนะคะ กลัวเหลือเกิน แล้วพอ
โพสต์นี้มีการโพสต์ไปแล้วคนก็แชร์เยอะใช่ไหม
กลายเป็นว่ามาชี้เป้ากันใหญ่เลยคุณผู้ชม
คนก็มาชี้เป้าบอกว่าอุ้ยแถวงามวงวานนะนะก็มี
ลำสาลีก็มีโอ้แถวบ้านดิฉันแยกลำสาลีมีด้วยเหมือนกันค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับเรื่อง
แล้วก็ไปตรวจสอบแก้ไขกันต่อไปด้วย
เรื่องนี้นี่เดี๋ยวพอไปเจอผู้ว่าต้องถามหน่อยละค่ะ
ใช่คือเขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะ
ทีมข่าวของเราเมื่อเช้าก็ไปดูเลยสิ
ว่ามันเอียงไปดูด้วยตาเลยนะ

แต่ทีมข่าวเราไม่ได้สายตาเอียงใช่ไหม ไม่ใช่

ตรายนะแบบนี้กลัวมันจะดึงตึกอื่นลงมาด้วยนะ